คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้แตกตื่นกันทั้งตรอเลยตร.
คือสถานที่ตรวจสภาพรถของเอกชนเขานะฮะ

ควงอาก้าขู่คู่กรณีเลย
เพราะว่าบอกว่าคู่กรณีขับรถแซงคิว
จะไปตรวจสภาพรถก่อนหรือเปล่า
ดูใส่ชุดข้าราชการศรีกากีเลยแล้วในมือเขา
เหมือนปืนอากาศเหมือนปืนยาวแบบนี้ค่ะ
แม้จะยังไม่ได้ยกขึ้นมาเพื่อที่จะเจาะยิงแต่คนก็กลัวแล้วอะ
แต่เขาหยิบออกมาจากรถแบบนี้
คนทั้งตรอสถานที่ตรวจสภาพรถเอกชนแห่งนี้
แตกตื่นบางคนก็เอ๊ะนี่มันจะเกิดเหตุการณ์กราดยิงหรือเปล่า
และไอ้ปืนมันเป็นอาวุธสงครามจริงหรือเปล่า
เป็นชายคนหนึ่งสวมชุดกากีคล้ายข้าราชการครู
เดินถือสิ่งของลักษณะคล้ายอาวุธสงครามปืนอากาศ
คมคู่คู่กรณีที่มีปากเสียงกัน
ก่อนที่จะมีชายชุดดำคนหนึ่งเข้าไปห้ามปราม

ที่ศูนย์ตรวจสภาพรถยนต์แห่งหนึ่ง
อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิป
คือเมื่อวานนี้เองนะฮะสิบสิงหาคมนะครับค่ะ
เรื่องนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ได้สนใจ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นตรอสถานที่ตรวจสภาพรถ

ตั้งอยู่ข้างสถานีขนส่งโชคชัยหมู่สิบ
ถนนราชศรีมาโชคชัยที่นครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปพูดคุยกับนายวิศนุเกริ่นกระโทก
อายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นพนักงานของตรอแห่งนี้
แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เล่าให้ฟังเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละครับ

ขณะนั้นนะครับก็มีลูกค้าเดินทางมาต่อคิว

รายแรกก็เป็นชายวัยกลางคน
เข้ามาต่อคิวเพื่อจะตรวจสภาพรถ

ก็เลยถอยรถจะเข้ามาช่องตรวจใหม่

ก็คือข้าราชการครูคนนี้
ซึ่งต่อคิวอยู่ตรงคิวนั้นนะคุณ
คิดว่าคนขับรถกระบะเนี่ย
ถอยแล้วก็จะมาแซงคิวเขา
ทีนี้ทั้งสองคนก็ลงจากรถ
มายืนถกเถียงกันสักประมาณสิบนาที
ก่อนที่ชายสวมชุดข้าราชการครู

หยิบของบางอย่างมีลักษณะคล้ายปืนอาวุธสงครามเลย
เดินออกมาข่มขู่แล้วก็เดินกลับไปเก็บคืนที่ท้ายรถ

ก็ภรรยาของคนที่ขับรถกระบะซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ย
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสพโชคชัยเดินทางมาไกลเกลี่ย
ที่ทั้งคู่จะยอมความแล้วก็ขอโทษขอโพยกัน
ซึ่งพนักงานของตรอแห่งนี้
ก็คาดว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องของความเข้าใจผิดนะฮะ
ข้าราชการครูคนนี้ก็คิดว่าคนขับรถอีซูซูจะมาแซงคิว
ซึ่งจริงคนขับรถอีซูซูเขาก็บอกว่าเขาขอโทษ
เขาเข้าช่องผิดซึ่งจริงเขามาก่อน
เขาก็เลยจะขอเข้าช่องตรวจตรงนี้นะครับ
นี่แหละฮะ ภายหลังจากการตรวจสอบอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คือเรื่องสิ่งของที่ข้าราชการครูคนนี้ถือลงมา
เป็นอาวุธปืนอากาศหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
นี่ดิฉันมองมุมนี้ดิฉันมองแวบยังว่าเหมือนเลยคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมดูว่ามันใช่อาวุธปืนหรือเปล่า
อาวุธเรียกอาวุธไม่ได้แล้วสิ
ไอ้สิ่งของที่ข้าราชการครูคนนี้ถือลงมา
ซึ่งตำรวจก็สอบปากคำข้าราชการครูคนนี้
เขาก็บอกนะบอกว่าตอนนั้นคืออารมณ์ร้อนขาดสติ
ผมก็เลยไปหยิบของหลังรถนั่นก็คือพินเนี่ยแหละฮะพินที่มีลักษณะคล้ายปืนอากาศ
ผมจะเอาออกมาโชว์
และไอ้พินนี้ มันเป็นพินที่แบบ ลูกศิษย์เคยทำไว้
มันเหมือนพวกกีต้าปืนไหมคุณกีต้าที่เป็นลักษณะเหมือนปืน
อันนี้ก็เป็นพินที่มีลักษณะแปลกตาเป็นปืน
แต่ทีนี้ถามว่าหยิบมาโชว์ที่เขาบอกน่ะหยิบมาโชว์ทำไม
คือมุ่งหวังอะไรมุ่งหวังให้คนกลัวหรือเปล่า
ก็ใช่คือเขาบอกอารมณ์ร้อนเขาโมโห

ล่าสุดวันนี้พันธ์ตำรวจเอกสุรจิตวิวัฒนสมบัติ
ก็เปิดเผยว่าในวันนี้จะนำตัว
ซึ่งจริงก็รู้แล้วนะว่าเป็นรองผู้อำนวยการ

ส่งฟ้องต่อสารจังหวัดนครราชศรีมา
ข้อหาความผิดนะคือข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัว
ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ครูคนนี้เขาเป็นถึงรองผู้มนวยการโรงเรียน
ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีนะคุณนะ
ใช่แล้วแล้วทีนี้คุณต้นสังกัดค่ะ
คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา

เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้
ต้องเอาผิดทางวินัยด้วยเหมือนกัน
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นรองผอใช่ไหม

สื่อข่าวของเราก็มีรายงานเพิ่มเติมมาด้วย

ชื่อว่านายไอศูนย์ปิยธรนามสกุลจุธาธรรม
ซึ่งพอเป็นรองผอที่อำเภอคอนบุรี
แต่ถ้าย้อนไปคุณผู้ชมปีห้าแปดเดือนสิงหาคม

ใช่ตอนนั้นเนี่ยนะคะตัวรองผอเนี่ยนะคะคือเขาเป็นเป็นรองผอ.
อยู่ที่โรงเรียนอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอเสริงสาง
แล้วมันเคยมีเหตุการณ์คือใช้ฝ่ามือตบศีรษะ
เด็กนักเรียนชายชั้นมห้าอย่างรุนแรงที่หน้าเสาทง
อันนี้เป็นภาพปีห้าแปดคือห้าปีที่แล้ว
ตอนนั้นเด็กเขากำลังชุมนุมเรียกร้องให้ผู้บริหารเนี่ย
ชี้แจงถึงเรื่องการบริหารงานที่ไม่โปร่งใส
แต่ดูสิพอรองพอทำแบบนี้ก็เลยมีคลิปภาพหลุดออกมาเป็นข่าว
แล้วต้นสังกัดก็เลยมีคำสั่งย้าย
ตัวรองผอจากโรงเรียนในอำเภอเสริงสาง
ให้มาเป็นรองผอที่โรงเรียนในอำเภอคอนบุรี
แล้วมาเกิดเรื่องขึ้นอีกนะคะ
เรื่องครั้งหลังล่าสุดที่เหมือนเอาปืนอากาศออกมาเนี่ยนะฮะ
ก็คนที่ตรอเขาบอกว่าเขากลัวอยู่แล้ว
จากเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านของเขาคือโคราชนี่แหละฮะ
เขาก็กลัวว่าโอ้โหอาวุธปืนที่เอาลงมาจะกราดยิงคนอื่นหรือเปล่า
สุดท้ายนะคือไม่ใช่อาวุธปืนฮะเป็นพินไม้นะครับ

คุณครูควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนให้กับสิทธิ
ไม่น่าทำแบบนี้อันนี้ก็ต้องดำเนินการกันไปนะคะ
ทางคดีด้วยตำรวจดำเนินการ
แล้วก็เกี่ยวกับทางวินัยที่ทางต้นสังกัดต้องดำเนินการนะคะ ครับ